ไปต่อกันเลยนะคะพาไปหนองบัวลำพู
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะกล้าไปเที่ยวหรือเปล่า

แต่ปรากฏว่าน้ำตกแห่งนี้อยู่มันก็กลายเป็นสีเลือดแบบนี้

คุณเห็นสีแดงที่คือมันแดงแบบแดงมาก
ไม่ใช่แดงน้ำตาลไม่ใช่แดงอมส้มนี่คือแดงฉานเลย
ใช่แดงของของดินที่เป็นน้ำป่าเนอะมันเป็นแดงสีเลือดเลยอะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อพรพงศ์พลอมาตย์นะคะเอามาโพสต์เอาไว้
เขียนข้อความบอกเกิดมาเพิ่งเคยเจอ
เคยเจอน้ำตกจากใสกลายเป็นสีแดง
เดินย้อนไปดูเป็นร้อยเมตรสียิ่งเข้มขึ้นเข้มขึ้น
พาลูกพาหลานกลับเลยค่ะเด็กเยอะไม่กล้าเสี่ยง
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่คุณพรพงศ์นี่แหละนะ
เขาบอกว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เขาไปเที่ยววรรณอุทยานน้ำตกเท่าโต้ที่หนองบัวลำพู
ตกใจมากเล่นน้ำตกอยู่ดีมันกลายเป็นสีเลือด
พอย้อนไปดูต้นทางมันก็ยิ่งแดงเข้มขึ้นเรื่อย
เขากลัวว่ามันจะเป็นลางหรือว่าสัญญาณเตือน
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เป็นอันตราย
พอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปอู้หู

ส่วนหนึ่งบอกอาถรรพ์แน่ๆมันต้องเป็นอาถรรพ์อะไรแน่ๆลางบอกเหตุอะไรสักอย่างแน่ๆบางคนก็บอกว่าเอ้ย
ทำหรือเปล่านี่มันต้องเป็นฝีมือมนุษย์แน่เลย ทีมข่าวเราก็เลยพยายามติดต่อไปที่หัวหน้าวรรณอุทยานน้ำตกเท่าโต้เพื่อสอบถามนะคะ ยังติดต่อไม่ได้
แต่มีชาวบ้านแถวนั้นเขาให้ข้อมูลนะคะว่า
ต้นน้ำตกเท่าโต้มีบ้านพักเจ้าหน้าที่สถานีผลิตน้ำปลาปลา
มีวัดพระเจ้าใหญ่แล้วก็สารเจ้าป่าเจ้าเขาที่ชื่อสารปู่หลุบ
เป็นไปได้ว่าเขาจะมีการทาสีบูรณะสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
แล้วสีเนี่ยมันคงจะ รั่วไหล ลงมาทาง น้ำตก การเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวโดย เพื่อกราบนมัสการพระพุทธแห่งนี้นับเป็นสถานที่ตั้ง